สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวแล้วค่ะ
วันนี้มาพบกันในวันกองทัพเรือ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของคนไทยที่จะได้รำลึกนึกถึงวันสำคัญนี้ค่ะ
ที่ทางพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ
ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทยเนี่ยนะคะได้ถือว่ามีพระราชกรณียกิจที่สำคัญในด้านของกองทัพเรือด้วย
และแน่นอนค่ะว่าวันนี้สิ่งที่เราจะต้องมาย้ำเตือนกันเนื่องนอกจากวันสำคัญแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของสภาพอากาศนั่นเอง
อากาศวันนี้หลายหลายพื้นที่เย็นลงนะคะหลายหลายคนก็รู้สึกได้ถึงอากาศหนาวเย็น
โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทยนะคะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ
อยู่ที่ประมาณสิบหกถึงยี่สิบองศาเซลเซียสนะคะบางพื้นที่เนี่ย
อากาศเริ่มหนาวแล้วด้วยโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยหรือยอดภูนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายอากาศก็จะมีอุณหภูมิอุ่นขึ้นเล็กน้อยบางพื้นที่ร้อน
วันนี้กรุงเทพมหานครอาจจะรู้สึกร้อนได้บ้างนะคะแต่ขณะที่ช่วงเช้าเช้าแบบนี้
หลายพื้นที่ก็เริ่มเย็นกันต้องเอาเสื้อมาใส่ปกคลุมป้องกันดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ
ส่วนภาพรวมของสภาพอากาศวันนี้นะคะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยอุณหภูมินั้นจะเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะคะ
ส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนั้นนะคะมีอุณหภูมิลดลงอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยนั้นมีกำลังปานกลาง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย
คุณผู้ชมหลายคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เตรียมรับมือ
แล้วก็อยากจะใส่เสื้อกันหนาวให้อบอุ่นร่างกายกันแล้ว
ยังไงก็ถือว่าจะได้ข่าวดีนะคะในเรื่องของสภาพอากาศเย็น
ก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกสักวันสองวันนะคะ
ยังไงติดตามสภาพอากาศกันทุกวันแบบนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ